เรื่องของการปราบรามยาเสพติดมีให้เห็นทุกวี่ทุกวัน

เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ที่จะทำให้ยาเสพติดเหล่านี้หมดไป
มาดูอีกที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
คุณผู้ชมครับพันธุ์ตำรวจโทวิศนุอาพรพงศ์นะคะ
เป็นหัวหน้าชุดปรับรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำค่ะ
ส่วนที่กำลังร่วมกับทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ
ไปจับกลุ่มนางสาวพิมประพาพรมประโคน

จับกลุ่มได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้า
เจ้าหน้าที่เขาก็วางแผนล่อซื้อเนี่ยนะคะ
เป็นยาบ้าสี่ถุงจำนวนเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดเมตร
ขณะที่นำมาวางส่งมอบให้บริเวณสวนสุขภาพ
หน้าวัดอีสานตำบลในเมือง
จากการตรวจค้นภายในกระเป๋าสะพาย
พบยาบ้าอีกเก้าร้อยแปดสิบสองเมตร
ผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
ยังมียาบ้าอีกนะอยู่ในห้องเช่า
ตำรวจเขาก็เลยพาไปที่ห้องเช่า
ใกล้กับรางรถไฟตลาดน้องแปบ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปตรวจสอบ

แล้วก็ยาเคตามีนอยู่ในกล่องพัสดุปรายศนีย์
วางอยู่บริเวณระเบียงห้องพัก
แล้วก็จุดอื่นภายในห้องพักด้วย
รวมยาบ้าที่ตรวจยึดได้จาก
นางสาวเก๋จำนวนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเมตร
แล้วก็ยาเคสี่จุดห้าสามกรัม

การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มผู้เสพแล้วก็ผู้ค้า
ที่เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย

ซึ่งก็ต้องวางแผนล่อซื้อนะฮะ
โดยให้กับนางสาวพิมประพา
เป็นผู้นำไปส่งมอบให้จนถูกจับกลุ่มดังกล่าว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งติดตามจับกลุ่ม

ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะครับ
อีกหนึ่งคดียาเสพติดนะคะ
ไปกันที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกธรัชชาถมปัตย์
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
ก็พร้อมด้วยตำรวจโรงพักอ่าวลึกแล้วก็โรงพักปลายพระยาค่ะ
ร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มนางสาวสุวรรณรัฐทองชิดอายุ ยี่สิบหก ปี
และนายบุญฤทธิทองล้วนอายุยี่สิบสองปีนะคะ
จับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เมตร
ไอซ์น้ำหนักกว่าแปดสิบกรัมปืนสงครามสองกระบอก
พร้อมกับเครื่องกระสุนแล้วก็อื่นอีกหลายรายการค่ะ

สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจชุดสืบสวน
ส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นบ้านของกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่มียาเสพติด
ซึ่งบ้านเนี่ยอยู่บนภูเขาตำบลนาเหนือรอยต่อกับอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา
หลังพบว่ามีพฤติกรรมลักลอบขายยาเสพติดให้กับกลุ่มพื้นที่

เมื่อไปถึงพบคนในบ้านมีด้วยกันห้าคน
แต่ละคนก็พยายามที่จะวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางค่ะ
เหลือเพียงนางสาวสุวรรณรัฐที่วิ่งหนีไม่ทัน
ส่วนนายบุญฤทธิ์ก็ได้ขับรถกระบะมาที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวแล้วก็ตรวจค้นก็พบอาวุธปืน
จึงจับกลุ่มสองคนนี้ไว้ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะขออำนาจสารอนุมัติ
ออกหมายจับกลุ่มผู้ค้ารายนี้แล้วก็ผู้ต้องหาที่ตอนนี้